สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิด ต้นสัปดาห์ขึ้นมาขีดเส้นใต้วันนี้เนี่ย
ขอเอาเรื่องที่เรื่องใหญ่สองเรื่อง มาขีดเส้นใต้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ว่า สองเรื่องนี้มันจะไปยังไงต่อ
เรื่องแรกคือเรื่องการถือครองที่ดินของคุณปารีณา
ที่คนอยากรู้ว่าสุดท้ายจะจบยังไง
เรื่องที่สองเรื่องของนายสมคิดพุ่มพวง
ซึ่งคนแคลงใจอยู่ว่ากระบวนการลดโทษอภัยโทษ
แล้วนำมาสู่ ออกจากคุกมาแล้วมา มาฆ่าคนซ้ำเนี่ย
มันจะเป็นยังไงเอาเรื่องคุณสมคิดก่อน
เรื่องคุณสมคิดเนี่ยเรื่องนายสมคิดเนี่ย
เป็นเรื่องที่เมื่อสัปดาห์ สัปดาห์ก่อน

หนิการทำงานของกรมราชธรรม
ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าเอ๊ะทำไม
ประหาร ลงโทษประหารแล้วกลายมาเหลือเป็นตลอดชีวิต
จากตลอดชีวิตมาเป็นสิบสี่ปีติดจริง
ก็ได้รับคำอธิบายเรื่องว่ามันมีขั้นตอน
มันมีกฎหมายมีระเบียบของกรมราชธรรม
ในเรื่องของการลดโทษอภัยโทษ ก็เป็นไปตามขั้นตอน
การสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธแสดงความเห็นไว้อย่างนี้ว่า
ถ้าสังคมไทยคิดว่าอาชญากรที่ถูกสารพิพากษา
ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
ไม่ควรจะได้รับการลดโทษใดๆควรจะนำไปประหารจริง
หรือให้คุมขังไว้ในเรือนจำตลอดชีวิตจนกว่าจะสิ้นใจตายจริง
สังคมก็ต้องเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายและระเบียบเกี่ยวกับการลดโทษเสียก่อน
ประเด็นอยู่ตรงนั้น เช่น กฎหมายกำหนด เพิ่มว่า
ไม่ว่าจะประพฤติตัวในคุกดีแค่ไหนไม่ว่ากรณีใดๆก็ไม่ได้รับการลดโทษ
หรือกำหนดไปเลยว่า คดีโทษจำคุกตลอดชีวิต
ต้องติดคุกจริงไม่ต่ำกว่าสามสิบปี

นี่ถ้าจะเอาอย่างนี้ต้องแก้กฎหมายแบบนี้
แต่ตัวพันตรวจเอกวิรุธเนี่ย

เรื่องนี้อย่าไปโทษ กรมราชธรรม
ซึ่งเขาก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบตามขั้นตอน
คดีฆาตกรรมต่อเนื่องแบบนี้
พันตรวจเอกวิรุธบอกมันจะเกิดไม่ได้ถ้า
ถ้าตำรวจทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ

เพราะว่าถ้านายสมคิด
ก่อคดีฆาตกรรมผู้หญิงคดีแรก

ถูกจับได้สารก็ลงโทษจำคุก
เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะออกมาฆ่าผู้หญิง
เป็นรายที่สองรายที่สามรายที่สี่รายที่ห้าต่อไป

เมื่อตำรวจไม่เอาจริงเอาจัง
หรือทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
ปล่อยจนกระทั่งเขาไปฆ่ารายที่สองรายที่สามรายที่สี่รายที่ห้าได้

เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของตำรวจด้วย

เมื่อถูกจำคุกแล้ว

ปีแล้วปล่อยตัวออกมา
เรื่องนี้เนี่ยถ้าระบบ ติดตามบุคคลพ้นโทษคดีร้ายแรง
ถ้าระบบการติดตามบุคคลที่พ้นโทษคดีร้ายแรงออกมาเนี่ย

นักโทษที่ก่อคดีร้ายแรงคนนี้

มีญาติคนสนิทอยู่ที่ไหนบ้าง
มีผู้หญิงที่เกี่ยวข้องอยู่ที่ไหนบ้าง
ถ้าระบบอย่างนี้เนี่ยมันมีข้อมูล
มันก็จะทำให้การดำเนินการตามตัวจับกลุ่มเนี่ย
มันทำได้ง่ายไม่จำเป็นต้องรอให้พลเมืองดีมาชี้ตัว
แต่นี่ที่ผ่านมาระบบการ
ติดตามบุคคล คดีโทษร้ายแรงเนี่ย
เราไม่มี มีก็ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ

คนที่ได้รับ ปล่อยตัวออกมาแล้วก่ออาชญากรรมคดีร้ายแรงแบบนี้เนี่ย
เขามีประวัติหมดดูในหนังก็รู้ในประวัติจะบอกหมดเลย
ว่าไอ้คนนี้ คบอยู่กับใคร ไปมาหาสู่อยู่กับใคร
มีญาติพี่น้องที่จะไปพึ่งพาไปพักพิงได้ที่ไหน
มีระบบหมด ของเราระบบมันจะพัฒนาถึงตรงนั้นได้ไหมล่ะครับ
ฉะนั้นเรื่องของคดีสมคิดพุ่มพวง
อย่าไปพุ่งเป้าเรียกร้องเอาแต่ กรมราชทัณฑ์ฝ่ายเดียว
ต้องตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของการทำงานตำรวจด้วย
ว่าหนึ่ง ถ้า เขาฆ่าคนที่หนึ่ง แล้วถ้า จับตัวได้ก็ไม่ต้องมีคนที่สอง
หรือฆ่าคนที่หนึ่งฆ่าคนที่สอง แล้วสามารถจับตัวได้ก็ต้องไม่ตาม
ไม่ต้องมีลายที่สามลายที่สี่ลายที่ห้า อันนี้เป็นเรื่องของตำรวจ
ส่วนเรื่องประเด็นของที่ดินของคุณปารีณาไกรคุปเนี่ย
ที่ต้องนำมาขีดเส้นใต้ต้นสัปดาห์อีกทีนึงเพราะว่า เรื่องนี้
เรื่องนี้สังคมยังตั้งคำถามอยู่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันจะจบยังไง
ฝ่ายที่เขาไม่ยอมให้เรื่องเงียบเนี่ยมีเยอะนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ย ที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
เขาจัดเสวนาหัวข้อเรื่องว่าใครอุ้มปารีณา
คนสำคัญที่ไปพูดสองคน คนที่หนึ่งวีระสมความคิด
คนนี้เขาก็ก่อติดกัดไม่ปล่อย คุณวีระบอกว่า คนที่
คนที่ อุ้มปารีนา อยู่ที่พัก
ไหนก็คือคนนั้นแหละ ใกล้ชิดใครเคยเข้าไปกอดใครก็คือคนนั้นแหละ
มีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่ก่อนจะมีการเลือกตั้ง
ก็เห็นว่ามีหลายคดีในสังคมไทยที่ไม่มีการลงโทษ
จะต้องไม่ติดคุกไม่ต้องหลุดสสคิดว่ารัฐบาลเดิมพันสูง
รัฐบาลหวังเพียงว่าเพราะเสียงปริ่มน้ำและคุณปรินาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันของรัฐบาล
ดังนั้นจะให้หลุดสอสอให้ติดคุกไม่ได้ถือเป็นความท้าทาย
ซึ่งตนประสงค์แค่กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์บังคับใช้และลงโทษกับทุกคนอย่างตรงไปตรงมา

คุณวีระบอกว่าคนที่อุ้ม ปารีณาก็คือรัฐบาล
ซึ่งพฤติกรรมที่ผ่านมาชัดแล้วว่ามีใครด่าหน้าออกมาบ้าง
แล้วคุณวีระก็บอกวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสาม
ตำรวจสอบสวนกลางยืนยันกับตนว่าจะส่งเรื่องนี้ไปให้ผบตร.
ส่วนจะมีคำสั่งหรือไม่ต้องรอวันที่ยี่สิบสาม
ตนจะเตรียมติดตามเรื่องนี้ตลอดทุกสัปดาห์ไม่ปล่อย
นี่นี่วีระสมความคิดนะ
อีกคนหนึ่งศรีสุวรรณจัญญา
ศรีสุวรรณจัญญาเนี่ย
เขาพูดถึงเรื่องกรณีที่ดิน
ไร่ที่สปกรยังไม่ดำเนินการ
บอกว่าเลขาสปกรจะทำตามอำนาจหน้าที่หรือไม่
เป็นสิ่งที่ตนต้องเฝ้าติดตาม
ขอเตือนพรรคพลังประชารัฐ
หากมีการป้องนักการเมืองในพักของตนที่ลุกที่
ตนจะตีความว่าพักพลังประชารัฐ
ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผิดตามมาตรา สี่สิบห้า พรบ ประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพักการเมืองปี สองพัน
ที่เป็นเหตุให้มีการยุบพักได้
ฉะนั้นสรุปว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนว่า
คนในสังคมเขาไม่ยอม
ที่เขาไปตั้งวงอภิปรายกันเมื่อวานเนี่ย
คนนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของคนที่เขาไม่ยอม

พรบป่าไม้พรบอุทยานแห่งชาติ

แต่ที่กำลังจับตาอยู่สรุปอีกทีนะครับ
ที่หกร้อยแปดสิบสองไร่ที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน

แต่อีกหลายคนเขามองเห็นว่า
ถึงจบแบบยึดมาแล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อ
ตอนนี้กำลังรอกฤษฎีกาตีความ คำถามก็คือว่าจะจบหรือไม่จบ
ถ้ายึดมาแล้วก็จบ เรื่องมันจะไม่จบครับ
นี่คือขีดเส้นใต้สองเรื่องจ่อหัวเอาไว้ก่อนเริ่มต้นสัปดาห์นี้